สัปดาห์นี้เราจะได้รายงานความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในหลายจังหวัดหน่อยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ แฟนข่าวคนไหนอยู่สุโขทัยบอกหน่อยมี
หรือเปล่าเพราะเท่าที่รายงานมายังไม่มีสุโขทัยยังไม่มีแต่ว่าป้ายหาเสียงของบรรดาผู้สมัครสสเนี่ย มันโดนเป็นแบบนี้ จะบอกว่าโดนลมพัดเหรอ หรือว่าโดนทำลายด้วยฝีมือมนุษย์คุณผู้ชมฮะ อาอุ๊ย อ๋อเหรออาศัยช่วงที่ที่มีพายุฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ เออแล้วจะเนียนๆไปอย่างนี้เหรอ เนี่ยตลอดระยะทางถนนสุโขทัยคีรีมาศในอำเภอคีรีมาศครับห้ากิโลเมตรพวกป้ายที่เสียบอยู่ข้างทางเนี่ยนะ ล้มระเนระนาดแบบนี้ บางป้ายก็เนี่ย
ป้ายครับดูสีของป้าย ลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นพรรคภูมิใจไทยครับที่โดน
หนึ่งในผู้สมัครสอสออย่างคุณชยุทธ วุฒิสารเจริญครับ
ก็ลงพื้นที่ไปดูป้ายของตนเองเลยนะ
ว่าโดนไปเยอะแค่ไหนก็หลายป้ายอยู่เหมือนกันนี่ครับคุณผู้ชมฮะ

แต่ตอนนี้ตัวคุณชะยุทธ์เองก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความครับ
เขาบอกว่า มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไงที่คนมาทำแบบนี้มีคนแจ้งมา

อย่ามากลั่นแกล้งทำลายป้ายหาเสียงกันแบบนี้ครับ
แล้วก็อยากจะให้ประชาชนได้ตัดสินกัน
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะดีกว่าครับ
จากสุโขทัยไปที่จังหวัดราชบุรี
นี่มี เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับรุ่นเก่าของพรรคประชา

แล้วก็โลโก้ พระแม่ธรณีบีบมวยผมอะอืม

ชื่อคุณธอมชวนปีหรือว่าลุงธอมอายุหกสิบสองปีครับ
ยอมรับว่ารักเดียวใจเดียว

เดียวใจเดียวกับประชาธิปัตย์มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
มารักสุดใจเลยนะตั้งแต่สมัยที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคนี่แหละ
อกข้างซ้ายพี่ของลุงทอมเนี่ยนะ สัก
ถึงขนาดศักดิ์ชื่อคุณอภิษฎ เออ นี่ไงนายกรัฐมนตรี ไม่รักไม่สัก
แล้วอกข้างขวาก็เป็นโลโก้พักประชาธิปัตย์ครับ
หัวไหล่ซ้ายศักดิ์ชื่อดรบุญมากครับ

หัวไหล่ขวาศักดิ์ชื่อสามารถ

ลุงทอมบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่นะพรรคประชาธิปัตย์
แล้วผู้สมัครสสคนปัจจุบันลุงทอมก็ยังชอบ

ก่อนตายเนี่ยอยากจะเจอคุณอภิษฎเวชชาชีวะครับ